คุณผู้ชมครับอยากถามว่าคุณผู้ชมจะตกใจแค่ไหน
ถ้าอยู่ขับรถอยู่ดีแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาตัดหน้ารถ
แล้วก็กระโจนขึ้นกระโปรงหน้ารถทันที
ถือมีดไว้ในมือร่ายมนต์เหมือนทำพิธีต่างนานาใส่เราใส่รถของเรา
โอ้โหเป็นดิฉันคงกรี๊ดจนสุดเสียงคุณผู้ชม
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะนี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โดยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงใกล้บ่ายโมงเมื่อวานนี้
โดยตั้งใจเดินทางไปร่วมงานศพนะครับ
ของแม่เพื่อนสนิทนะครับ
แล้วก็จะผ่านไปเยี่ยมน้องสาวแถวบ้านบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
โดยในรถคือมีผมผู้โพสต์นะภรรยาแล้วก็ลูกชายคนเล็กอีกสองคน
เดินทางมาที่ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง นิตโยสกลนครอุดรธานี
บริเวณเยื้องหน้าอบตค้อใต้
ปรากฏว่าอยู่ดีมีชายชะกันยืนอยู่กลางถนนขวางสองเลนเลยนะ
และพยายามที่จะวิ่งเข้าใส่รถคันนู้นวิ่งเข้าใส่รถคันนี้
แต่ละคันเขากลัวแต่ก็ไม่มีใครกล้าจอดนะครับ
ขณะที่จังหวะนั้นรถของผมผ่านไปถึงตรงนั้นพอดี
แล้วโดนชายคนนี้ปาดหน้ารถคือวิ่งมาตัดหน้า
ทีนี้รถเขาก็ต้องหยุดสิคะเพราะว่าถ้าขับต่อนี่ชนนะ
กลัวชนและผู้ชายคนนี้ไหว้ฮะ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมันกระโดดขึ้นหน้ารถ
นี่ผู้โพสต์ใช้แบบนี้มันกระโดดขึ้นหน้ารถ
แล้วชักมีดยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัดมาแทงกระจกฟันกระจกหน้ารถ
ทำให้ผมต้องตัดสินใจเดินรถต่อไปคือขับต่อเวียงและสะบัด
แต่ก็ทำไม่ได้มากเพราะเขาเกาะแน่นมาก

ผมเนี่ยบีบแตร่ไล่ตลอดเวลานะฮะ
และพยายามจะแวะเข้าหาจุดที่พอจะมีคนเพื่อจะช่วยเหลือ
ก็เลยแวะเข้าไปในที่อบตค้อใต้
เนื่องจากเห็นว่ามีคนอยู่ในอบต สามถึงห้า คนนะครับ
จากนั้นก็ขับรถแบบเร็วบ้างหยุดบ้างเบรกเป็นช่วงจังหวะบ้าง
เพื่อพยายามให้เขาหลุดจากรถ
ในที่สุดเขาก็หลุดที่บริเวณอบตค้อใต้นี่แหละครับ

เขายังไม่พอฮะผู้ชายคนนี้พยายามใช้มีดมาแทงฝั่งคนขับ
คือฝั่งที่ผมนั่งแทงเข้ากระจกและประตูรถของผม
แล้วก็ผมได้ยินเสียงเขาตะโกนขึ้นมาว่า
กูขอเงินไม่ได้มึงก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับ
คนโพสต์เขาโพสต์แล้ววงเล็บบอกว่าอาการเหมือนคนเมายาเลยนะคุณ
มากกว่าเป็นคนบ้ามากกว่าคนสติไม่ดี
และดูเหมือนจะมีเวทมนต์เล่นคุณสัยด้วยนะครับ
ทีนี้แหละครับทางเจ้าของรถและคนในครอบครัว
ก็คือภรรยาของเขาที่ส่งเสียงร้องกรี๊ดในรถคือกลัวแหละ
ก็พยายามโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อให้มาช่วยนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้แม้จะลงมาจากกระโปรงหน้ารถแล้ว
เอามีดมาแทงรถเขาแล้ว

ผู้ชายคนนี้นะวิ่งหนีตะเลิศเข้าข้างไหลทาง
วิ่งไปทางทุ่งนาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เหตุการณ์นี้สร้างความอกสั่นขวัญแขวน
ให้กับตัวเขาเองคือคนโพสต์
แล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกที่อยู่ในรถเป็นอย่างมากนะครับ
ถึงตอนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าสาเหตุ
ผู้ชายคนนี้ขึ้นมาเกาะหน้ารถ
มีเวทมนต์มีแสดงตนเป็นขมังเวศเนี่ย

เขาไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันไว้ยังคะ?
คือตำรวจมาถึงที่ที่เขาจอดรถด้วย
เขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สพสว่างแดนดิน

เพราะกลัวว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้กับรถคันอื่นอีก
และเป็นอันตรายต่อผู้ก่อเหตุเอง
อาจจะถูกรถชนเข้าสักวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ คือกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเองเจอแบบนี้นี่
คุณทำไงได้ ต้องทำยังไงดีถึงจะปลอดภัย

คือถ้าเกิดเขาเป็นอะไรอีกดิฉันก็จะผิดอีกใช่ไหม

คุณทับเขากลัวไปทุกอย่างเลยนะฮะ

เดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยละกันนะคะ